ตลาดมาแล้วจ้าโอ้โหเปิดตลาดมาด้วยความอลังการขนาดนี้
เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันดูดีกว่าค่ะแหมตอนแรกนึกว่าเข้าไปสารไข่ฟง
มาดูราคาของหมูเนื้อแดงกันหน่อยนะคะ
วันนี้อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ

สลิด๑๕๐บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ